เหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าที่ขอนแก่น
จับพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุแบบโหดได้แล้วนะคะ

พ่อเลี้ยงนั่งดื่มเหล้ากับแม่ของเธอ
แล้วก็ทะเลาะกันเอามีดปาดคอจนหลอดลมแบบหลุดอะ

ก่อเหตุเสร็จไปขโมยของในบ้านอีกล่าสุดจับได้แล้วนะคะ
จับได้ตอนที่ระหว่างกำลังจะหลบหนีเลยค่ะ
เรื่องนี้ก็คือคนที่ไปแจ้งความคือนางสาวจิตติยายุสามสิบห้าปี
ไปแจ้งความกับตำรวจสพน้ำพองบอกช่วยจับพ่อเลี้ยงเธอหน่อย
นายวันนาดานพงศ์อายุห้าสิบห้าเอามีดปาดคอแม่เธอ
นางตุ๋มอายุห้าสิบเจ็ดจนบาดเจ็บสาหัส

พานักข่าวไปดูจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เป็นที่นาอยู่ห่างจากบ้านของนางตุ๋มคนเจ็บแค่สามร้อยเมตร
ก็จะเป็นกองย่าขึ้นโรคอะค่ะ
แล้วมีรอยคล้ายกับคนนอน
แล้วก็มีใบไม้กองอยู่อะไรแบบนี้
มีหน้ากากอนามัยสีดำตกอยู่

เพราะว่าเธอบอกว่าที่บ้านใช้หน้ากากอนามัยสีดำกันทุกคนเลย

แม่กับพ่อเลี้ยงกลับจากรับจ้างตัดย่า
ก็ซื้อเหล้ามาดื่มกันดื่มกันตั้งแต่เย็นถึงสามทุ่ม

แต่ตัวลูกสาวบอกว่าก็เป็นแบบนี้เกือบทุกวัน
เวลาแม่เมาก็ชอบหาเรื่องนั่นแหละ

ลูกสาวก็เบื่อไปนั่งเล่นบ้านญาติ

เสียงเงียบเธอนึกว่าเข้านอนกันทั้งคู่
ทั้งแม่ทั้งพ่อเลี้ยงก็ไม่ได้สนใจอะไร

แม่นอนอยู่ในกองย่าคุณผู้ชม
แล้วที่คอนะคะถูกของมี

แต่ไม่ถึงกับขาดแต่มันหลุดออกมา
ก็เลยรีบพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
แกก็บอกว่าเอาเอาเท้าอะค่ะเหยียบที่คอแกเหยียบแล้วก็เอากำปั้นทุบทุบทุบเสร็จแล้วก็เอามีดปาดเหมือนเหมือนเหมือนปาดปาดเป็ดปาดไก่
แกพูดแบบนี้ค่ะแล้วแกก็เย็นพอแกเย็นเสร็จแล้วแกก็ไม่รู้สึกตัวเลย แล้วพ่อเลี้ยงอะคิดว่าแกตายแล้ว
เงี้ยค่ะเขาเอาย่าเอาอะไรมาปกแกไว้ หนูก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแม่มีแต่ดินเต็มตัวแกไปไหนมาถ้าแกอยู่บ้าน
หนูก็คิดได้แต่สงสัยแกก็เลยบอกหนู บอกด้วยที่แบบว่า ยังค่ะเป็นบุคคลอันตรายเลยตอนนี้เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์แกหนูคิดว่าแกน่าจะยังไปได้ไม่ไกล ตอนนี้เห็นตัวพ่อเลี้ยงไหมคะ
รถมอเตอร์ไซค์แกยางยางรถแกมันมันรั่วค่ะถ้าแล้วก็พอพอเกิดเหตุเสร็จตอนที่ตอนที่หนูยังไม่รู้รู้ว่าแม่โดนปาดคอแกขโมยเงินแม่ไปหมดเลยเอาของเอาอะไรไปหมดเลยค่ะขโมยของไปหมดเลยค่ะในบ้านไม่เหลืออะไรเลย
ตอนที่กำลังเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปขอกับข้าวที่บ้านญาติ
ที่บ้านกองหินใหญ่บ้านด้วงนะคะเหมือนกับกำลังจะหนีนั่นแหละ อ่า
ก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาอยู่กินกับนางตุ๋มมาหลายปี
ทะเลาะกันประจำตบตีกันทำร้าย
กันจนเหมือนเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องเคยชินอะไรแบบนี้
แต่เมื่อกี้ในบ้านขวดเหล้าเยอะมากเลยนะ
เกือบทุกวันอะลูกสาวบอก เนี่ยค่ะ ทีนี้ตัวผู้ ก่อเหตุบอกว่านางตุ๋มอะเอาเงินที่ได้มาจากการตัดหญ้าแบ่งให้สองร้อย ส่วนที่เหลืออีกสามร้อยนางตุ๋มไปซื้อกับข้าวมาทำ ฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับโอ้โห ดูดิ
ตุ๋มตักกับข้าวมาให้กิน
แต่ตัวลุงวันนาผู้ก่อเหตุบอกว่า มันน้อยอะ ทำ

นตบจนนางตุ๋มล้มพอนางตุ๋มล้มปุ๊บเนี่ยเอาเท้าเหยียบไปที่หน้าแล้วเอามีดปาดคอเลยค่ะนี่คือพฤติการการก่อเหตุเขายอมรับเลยนะ เขาอ้างว่าโดนตบก่อน ตบคืนพอล้มปุ๊บเอาเท้าเหยียบหน้าเอามีดฮะ อ่า
คอ คือเขาบอกว่าก็ไหนท้าเขาไงว่าถ้าเก่งจริงมาฆ่ากูเลยสิ
ลงมือเสร็จก็ไปเอารถจักรยานยนต์ที่บ้าน
ขี่หลบไปนอนใต้สะพานข้ามลำน้ำพอง
พอเช้าขี่รถไปหาญาติเพราะว่าหิว
จนมาเจอตำรวจจับค่ะเขาบอกว่า
ไปขอโทษภรรยาเหรอไม่มีทาง ไม่ยอมขอโทษด้วยซ้ำ ไม่ขอโทษนะคะเขาบอกเขาก็ยอมถูกดำเนินคดีเขาจะไม่ขอโทษ
เหล้าไหมครับ เขาท้าผมว่า มาฆ่ากูแม่ว่าซั่นผมก็เลยย่างนำก้นเขาย่างออกหน้าผมเลยมาฆ่าครับ แล้ว ทำไมถึงได้ชวนกันมาตรงนั้นนะคะ เมียผมเมาเหล้าครับ เราส่งคุณสุชาดาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับนายนัทพงศ์อายุสามสิบปี
เป็นหลานชายของนางตุ๋มคนเจ็บค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงป้าเมา

ท้าทายให้ลุงปาดคอจริง

ป้าวิ่งมาขอความช่วยเหลือในสภาพเลือดเต็มคอ

ก็รีบพาช่วยส่งโรงพยาบาล
นัทพงศ์บอกว่าปกติป้าชอบดื่มเหล้า
แล้วข้อเสียก็คือเมาแล้วปากร้าย
ชอบด่าชอบใช้คำหยาบแต่ป้าไม่เคยทำร้ายลุงนะ
แต่ลุงนี่สิ ไม่ค่อยดื่มเหล้าแต่เสพยาเสพติด

ก็ทะเลาะกับป้าก็ลงมือทำร้ายร่างกายป้า

หนักสุดปีที่แล้วลุงเตะป้าจนกรามหัก
แต่ครั้งนี้มันปาดคอเลยนะ
มันเกินไปไหมตั้งใจจะฆ่าป้าให้ตายเลยเหรอ

หาเรื่องแล้วก็ชอบท้าทายอย่างที่เขาไปท้าทายคุณลุง
เขาบอกว่าเออได้ยินว่ายังไงได้ยินครับ

มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้จริง

ก็คือตะโกนด่ากันตะโกนด่ากันแล้วก็
มึงมาฆ่ากูสิมึงมาฆ่ากูสิมีดมาปาดคอกูเลย

จากป้าที่ต้องทนถูกลุงทำร้ายเนี่ยนะคะ
น้องสาวของลุงเองก็เคยถูกทำร้ายนะ
เคยถูกบีบคอจนเกือบตายมาแล้ว

น้องสาวลุงเปิดประตูเห็นลุงนั่งเสพยาอยู่
แล้วก็เลยโมโหโมโหน้องบีบคอน้อง
ครับ นี่นะคะคือญาติญาติลุงอะ
ไม่มีใครเอาเลยนะไม่มีใครอยากให้ลุงอยู่ด้วยเลยนะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ต้องควบคุมตัว
ลุงเนี่ยก็คือผู้ต้องหาเนี่ยพร้อมของกลางส่งเนี่ยเจ้าหน้าที่

ข้อหาก็คือพยายามฆ่านะคะ

พอค้นหาสาเหตุสืบไปสืบมาสืบมาสืบไป

มันไปเจอต้นเรื่องต้นต่อความเมาเมาเหล้าเมายา